ต่อครับช่วงนี้มาที่เรื่องของแนวโน้มหนี้เสีย
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้บัตรเครดิตนะครับ
จากข้อมูลพบว่าตอนนี้เริ่มเพิ่มสูงขึ้น
โดยเฉพาะผู้มีรายได้ไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท

ประกอบกับเศรษฐกิจของไทยเองก็ไม่ค่อยดีครับ
ทำให้ธนาคารพาณิชย์ต้องมีการมีการเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
นายสุภักศิวรักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่
กล่าวว่าธนาคารจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในการปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้ารายย่อยเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ใช้บัตรเครดิตที่มีรายได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งกลุ่มสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เป็นผลกระทบจากนโยบายรถยนต์คันแรก
กระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนมากจนเกินไป
ประกอบกับหนี้ภาคครัวเรือนเองก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ
และตั้งเป้าหมายปล่อยสินเชื่อจะเติบโตได้ร้อยละสิบห้าถึงร้อยละยี่สิบห้า
จากการขยายตัวของสินเชื่อบ้าน
รวมไปถึงการปล่อยสินเชื่อให้เอกชนไทยในการออกไปขยายธุรกิจในต่างประเทศ
โดยตั้งเป้าขยายฐานลูกค้าใหม่อีก สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ราย จากเดิม หกแสน รายครับ
ในช่วง ห้าหก ปีที่ก่อนหน้านี้เนี่ย

ถามว่าความเห็นของผมเนี่ยที่หนี้
หนี้สินส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในส่วนผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
หรือในส่วนที่คล้ายตลาดทั่วไป
แล้วกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าเกษตรลง
ถามว่า ห้าหก ปีก่อนเนี่ยตอนที่เขากู้เนี่ย
ราคาข้าวเนี่ยอาจจะอยู่หมื่นห้าสองหมื่น
เขากู้หมื่นนึงมันก็เหมือนความสามารถชำระหนี้ก็มี
ตอนนี้ราคาราคาข้าวลงมาใช่ไหมฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เลยลำบาก แล้วอันนั้นก็มี
ลูกโซ่มากระทบทางธนาคารอยู่แล้วธนาคารก็ต้องเข้าไปช่วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ที่ผมบอกให้ก็เป็นเรื่องที่แบงก์ปวดหัว
แต่เราก็เข้าใจดีว่านี่ไปตามสภาวะ
เราก็ต้องพยายามดูแลลูกค้าครับ
ส่งผลกระทบกับการส่งออกของไทย
ประกอบกับภาวะทางเศรษฐกิจในประเทศชะลอตัว
จากเดิมคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สามจุดสาม เป็นต่ำกว่าร้อยละสามครับ
และเพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ในเดือนกันยายนนี้ สอง สาขาครับ ทั้งที่โฮจิมินห์และก็ฮานอย
จากมองว่าเวียดนามนั้นเป็นตลาดที่มีศักยภาพในแง่ของการลงทุน
มีจำนวนประชากรมากกว่าไทยและส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มของคนวัยทำงาน
ทำให้กลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีกำลังซื้อครับ